ว่าเราเนี่ยมีรถมาฝาก
เฮ้ยถึงเวลาที่รอคอยแล้ว

ยังเหรอ ยังรีบอะไรขนาดนั้น

เราเตรียมมาเพื่อให้คุณผู้ชมได้มีความสุขกับมุกนี้
โอเคงั้นเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องของรถ

เพราะว่าช่วงรู้แล้วบอกต่อของเราเนี่ยจะพาไปดูรถแท็กซี่

มันไม่ฮาแล้วมันเงียบเลยคนดูทางบ้านงงแล้ว

ไม่ใช่แท็กซี่ธรรมดาแน่นอนเพราะว่าธรรมดาเนี่ยเราไม่จัดมาให้คุณผู้ชมหรอก
แต่ว่าเป็นรถแท็กซี่ที่ใช้รถเบนท์
เป็นรถแท็กซี่ที่ใช้รถเบนท์ในการทำ
คุณเคยเห็นไหมล่ะแท็กซี่เบนท์
อันนี้ไม่เคยเห็น จะได้นั่งเบนท์ก็วันนี้แหละ

เดี๋ยวพาไปเลยในช่วงของ รู้แล้วบอกต่อ
วันนี้ชวนนั่งรถเบนท์ไม่ใช่เบนท์ธรรมดา
เป็นเบนท์แท็กซี่เอกลักษณ์ของเมืองเชียวนะตัวเอง

มันไม่ค่อยมีที่อื่น
สุดจัดประหลัดบอกขนาดนี้
รู้แล้วบอกต่อสิครับ

รู้แล้วก็บอกต่อเยี่ยม
รถแท็กซี่ที่พูดถึงก็คือ
แท็กซี่เบนท์เอกลักษณ์ของเมืองยะลา
ที่อยู่คู่เมืองมากว่าสี่สิบปีนี่เองล่ะครับ
มาถึงยะลาต้องหาโอกาสมานั่งกันครับ
คิวรถแท็กซี่เบนท์ยะลาเบตงแห่งนี้
อยู่บนถนนปรีดาห่างจากมัศยิตกลางนิดเดียว

มัศยิตมีร้านโรตีย่างเจ้าอร่อย
ก่อนขึ้นรถแท็กซี่แวะมากินกันได้
อร่อยจริงต้องบอกต่อครับ
สำหรับรถแท็กซี่เบนท์ของที่นี่
เป็นเบนท์รุ่นคลาสสิกทั้งนั้น
มีทั้งรุ่นหางปลา

คิดเห็นของคนเบตงไงอันนี้ตัว

เบตงนี่แบบมันจะบอกให้นะ หนึ่งร้อยยี่สิบหกกิโลยะลาเบตงนะระยะทางถึงเบตง
แต่ว่าโค้งนี่หนักโค้งใหญ่โค้งเล็กนี่สามร้อยแปดสิบสามโค้ง
ตอนนี้แท็กซี่ยะลาเบตงมีแท็กซี่ยะลาเบตง
แท็กซี่ยะลาปารัดและก็หาดใหญ่ปัตตานีศรีสาคร
แล้วก็ ยาหา
ก็คือค่าโดยสารจะไม่เหมือนกันนะฮะ
คือต่างคนราคาจะไม่เหมือนกัน
พอระยะทางคือไม่เท่ากัน
ยะลาเบตงนี่ก็คนหนึ่งร้อยสามสิบบาท
วี ไอ พี ของยะลาเบตงนี่นั่งสี่คน
คนคนสองร้อย บ่อยค่ะ ถ้าขึ้นที่นี่ก็ไปเบตงอย่างเดียวค่ะ บริการดีแล้วก็ขับปลอดภัยค่ะ น้ำสะดวก

รถอย่างนี้มันเหมาะกับภูมิประเทศที่นี่ไงฮะ
เป็นที่นี่ปลอดภัยกับทุกคน

ผู้โดยสารดูแลรถต้องให้สะอาด
ผู้โดยสารทุกคนนั่งรถเวลานั่งรถต้องดูป้ายทะเบียนรถนะ

เวลาเราเดินทางมีของตกอะไรในรถกระเป๋าตังค์หรือไม่อาจเป็นโทรศัพท์
เราแจ้งเจ้าหน้าที่และแจ้งที่คิวได้นะครับ
โทรมาแจ้งได้เลยว่ารถคันไหนเรานั่งมาของตกในรถ ต้องซื่อสัตย์ทุกคนนะท่านไหนที่ว่าไม่ซื่อสัตย์หรือว่าขับรถเร็ว
โทรมาฟ้องได้นะครับโทรฟ้องที่คิวผม
เลยผมจะสั่งพักเจ็ดวันนะห้ามหยุดวิ่งเจ็ดวันไม่ให้วิ่งเลยฮะไม่ให้วิ่ง นั่งสบายมั่นใจปลอดภัยแบบนี้แถมเป็นเอกลักษณ์ของยะลา รู้แล้วบอกต่อ เข้าใจหรือยัง แบบนี้นี่เองคือมันเป็นเรื่องของสมรรถนะรถด้วยที่มันเข้ากับภูมิประเทศ ถูกต้องแล้วแล้วก็
จังหวัดยะลาเนี่ยเขามีผังเมืองที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยนะคุณสวยงามมากๆเลยนะคะใครมีโอกาสได้ไปที่ยะลาก็อย่าลืมไปใช้บริการแท็กซี่เบนซ์ดูนะคะจะได้
สำคัญมันไม่ แพงนะ เออค่าบริการเขาไม่แพงแล้วคุณนั่งรถเบนซ์อะ เอ อ ครับ ไม่ แพงอืมไม่แพงอย่างที่คิดนะ อืม ปลอดภัยแน่นอน สบายด้วย